นอกจากเรื่องยาเสพติดที่ต้องช่วยกันเฝ้าระวัง เวทเอง

ใครป่วยเนี่ยอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลรับยาดูแลกันไป
แต่ถ้าหากว่าหนีออกจากโรงพยาบาลอย่างกรณีของผู้ชายคนนี้

รักษาอยู่โรงพยาบาลไม่ชอบค่ะอยากกลับบ้านแล้ว
แต่พอกลับบ้านมาอาการคลุ้มคลั่ง
ทำลายข้าวของทำลายผู้คนไปหมดเลย
ตำรวจก็เลยจะต้องมาช่วยเหลือมาระงับเหตุนะคะ
ตำรวจสพนางรองพร้อมกับหน่วยกู้ภัยมาตรวจสอบเหตุ
ผู้ป่วยจิตเวทหนีออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งทำร้ายคนในครอบครัวได้รับบาดเจ็บค่ะ
ที่เกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่สี่สิบสองบ้านบุตาสุ่ม
ตำบลหนองยายพิมพ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
พบกับนายชะลอขอสงวนนามสกุลนะคะ
อายุสี่สิบสี่ปีไม่สวมเสื้อค่ะเนี่ยค่ะ
ใส่กางเกงยีนตัวเดียวเนี่ยนะคะยืนอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ตำรวจก็เข้าไปพูดคุยไปเกลี้ยกล่อมบอกให้กลับไปโรงพยาบาลนะ
แต่นายชะลอเขาบอกว่าเขาสบายดีไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย
จะไปอยู่โรงพยาบาลทำไม ตำรวจก็ใช้เวลาคุยอยู่ประมาณสิบนาที
นายชะลอยอมขึ้นรถไปกับตำรวจโดยไม่ขัดขืนค่ะ ครับ
ตำรวจนี่ก็สุดยอดมากเลยนะ
ส่วนคนที่ถูกทำร้ายร่างกายก็คือนายอาคมอายุสี่สิบสองปี
เป็นน้องชายค่ะได้รับบาดเจ็บถูกขวดตีที่ศีรษะจนแตก
จมูกถูกขวดแก้วบาดมีแผลฉีกขาดเลยนะ
อาการค่อนข้างหนักพอสมควร
นายอาคมบอกว่าขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่ในบ้านเนี่ย
จู่ผู้ก่อเหตุก็นำขวดน้ำปลามาตีที่ศีรษะจนได้รับบาดเจ็บ
คือไม่ทันจะตั้งตัวคุณผู้ชมก็เจ็บตัวซะแล้ว
ตอนนี้เนี่ยนะคะนายชะลอก็เลยเรียกว่า
ต้องรีบกลับไปที่โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษา
แต่ตอนที่เขาก่อเหตุเนี่ยไม่ใช่แค่ทำร้ายร่างกายคนในบ้านเท่านั้นนะ
เขายังทำลายข้าวของในบ้านกระจัดกระจาย
ทุบรถจักรยานยนต์พังเสียหายอีกด้วยค่ะ

ตนกับญาติญาติเนี่ยได้เดินทางไปเยี่ยมนายชะลอ
ซึ่งเข้ารับการรักษาอาการป่วยจิตเวทที่โรงพยาบาลในตัวเมืองบุรีรำนั่นแหละ
พอไปถึงเจ้าหน้าที่บอกว่านายชะลอกลับไปบ้านแล้ว
ตัวเองเนี่ยนะกับญาติก็เลยรีบกลับมาที่บ้าน
คือเหตุการณ์ก่อนที่นายชะลอจะกลับมาบ้านคุณผู้ชม
พอกลับมาถึงก็เห็นว่านายชะลอโอ้โหคุ้มคลั่งใหญ่เลยค่ะ
ทำลายข้าวของทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เลยรีบแจ้งรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุ
ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ก็กลับไปบำบัดที่โรงพยาบาลแล้ว นะคะครับ